ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะนะฮะครูเนี่ยกระโดดถีบนักเรียน
อืมอ่าคือเห็นแล้วผมก็แบบอะไรอะไรมันจะขนาดนี้
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นตกลงเนี่ยเขาจะหาบทสรุปจุดลงเอยได้อย่างไร
นี่ฮะนี่ครูเดินมาเนี่ยกระโดดถีบนักเรียนที่นั่งอยู่ตรงระเบียง
จะบอกว่าหยอกกันเหรอ บอกอย่ามาเล่นมากอย่ามาเล่นมาก
จะเอายังไงกับกูฮะ นี่เห็นไหมฮะ มีเด็กถ่ายคลิปไว้ได้พอดีนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ
ถีบเด็กไปทีนึง นักเรียนเขาก็ใช้มือปัดแล้วยุกลุกขึ้นยืน
ครูก็เลยจ้องหน้าแล้วก็พูดอย่างที่ท่านผู้ชมได้ยินเมื่อสักครู่นี้นะครับ
จากนั้นนักเรียนที่เห็นเหตุการณ์ก็มาห้ามทั้งเพื่อนทั้งครูเนี่ยออกจากกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบ มิถุนายนนี่เองนะฮะ วันนี้ เราก็เลยให้ติกิตติศักดิ์วิรชัยเจริญสุข
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ ไปคุยกับผู้ปกครองของนักเรียนที่ถูกครูถีบก่อน นะ
ทางผู้ปกครองของเด็กเนี่ยบอกว่าลูกชายเรียนอยู่ชั้นมสามนะแม่บอกว่าตอนนั้นลูกนั่งเล่นอยู่กับเพื่อน
อยู่ที่ระเบียงของอาคารเรียน ครูเดินผ่านมาถีบลูกเลย นะแล้วก็เข้ามาพูดอย่างที่ได้ยินในคลิปนะฮะ
จากนั้นเนี่ยเพื่อนก็มาห้ามมาแยกกัน หลังจากฟังลูกชายแล้วตอนแรกที่ลูกมาเล่าให้ฟังนะแม่บอกว่าแม่ยังไม่เห็นภาพ
ยังบอกกับลูกบอกนี่ไปดื้อกับครูล่ะสิ ทีแรกยังคิดว่าเออเขาแซวกันเขาหยอกกันหรือเปล่า จนมาเห็นคลิปแม่บอกไม่ใช่แล้ว
อย่างนี้ไม่ใช่แล้วนี่มันครูทำร้ายลูกนะฮะและคำพูดคำจาต่างๆนะครับซึ่งลูกชายเนี่ยยืนยันว่าแค่นั่งเล่นกับเพื่อนอยู่เฉยๆแล้วมีการเหมือนไปไปแซวครู
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ต้องกลัวเรื่องการถูกกลั่นแกล้งยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับเด็ก
แล้วก็ผู้ปกครอง แต่ทีนี้แม่บอกว่ามันยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีก
มีครูผู้หญิงในโรงเรียน มาว่าลูกอีก บอกแหมเอาคลิปไปแชร์ไปเผยแพร่ในโซเชียลเนี่ย อืม
หวังจะได้เงินจ่ายค่าเทอมหรือยังไง คือเผื่อได้ยอดไลค์ ยอดวิวอะไรอย่างนั้นอะอืม อ๋อ
แม่บอกได้ยินแบบนี้ถึงกับโมโหนะฮะตอนนี้ลูกอยู่มสาม ไม่ว่าเรื่องจะจบลงอย่างไรเนี่ย
ตัดสินใจแน่วแน่ เรียนจบมสามเมื่อไหร่เดี๋ยวพาลูกไปหาเรียนต่อที่อื่นดีกว่า
ก็แบบว่าทำไมเขาไม่จบเขาขอให้เราลบลบเฟสออกแล้วก็ลบแค่คนดูเราแค่เจ็ดสิบกว่าคนเอง
มันจะไปได้ยอดไลค์อะไรเราก็ไม่รู้เรื่องด้วยเขาแชร์มาเราก็แชร์ไป
แต่ว่าที่คลิปมันแชร์เยอะน่ะคนอื่นเขาแชร์ขอแค่ว่าอย่าทำอีกแล้วก็อย่าทำกับลูกคนอื่น
แล้วก็ขอให้ลูกเราแค่เรียนให้จบมสามก็พอขอแค่นั้น อย่าให้โดนกันแกล้ง
ต้องคุยกันหน่อยว่ามันยังไงอะ ค่ะ ติก็เลยไปบ้านของครูเลยนะฮะครูที่อยู่ ในคลิป
หน้าเหมือนยูทูบเบอร์ชื่อดัง แล้วครูเขาไม่พอใจหรือยังไง
ครูบอกเกิดอารมณ์ชั่ววูบเลยกระโดดถีบเด็ก
แต่ครูคนนี้บอกว่าถ้าดูคลิปทั้งหมดเนี่ยนะฮะหลังจากเกิดเหตุไปแล้วเนี่ย
ตัวครูกับเด็กคนนั้นก็ปรับความเข้าใจกันแล้ว
นักเรียนเองก็ยอมรับว่าผิดตัวครูเองก็ยอมรับว่าผิด
ก็ขอโทษกันแล้วก็จับมือกันเรียบร้อยแล้ว
ผอโรงเรียนก็เรียกไปพูดคุยปรับความเข้าใจกันแล้ว
นี่เห็นไหมยังกอดคอกันอยู่เลยนี่เห็นไหมฮะ
แล้วคลิปมันแชร์ไปได้ยังไงเป็นเรื่องเป็นราวมาอีกเนี่ย
ครูบอกท่านผู้ชมครับติก็ไปที่โรงเรียนนะครับ
ได้คุยกับทางผอโรงเรียนนะฮะ
ท่านผอบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตั้งกรรมการสอบแล้วจริงนะผอประวีนเชิงสะอาดนะครับ
โดยพบว่าเกิดจากความเข้าใจผิดของครู
วันเกิดเหตุนักเรียนเนี่ยไปยืนคุยกันอยู่
ครูเดินผ่านมาพอดีเลยคิดว่านักเรียนเนี่ย
ไปล้อเรื่องภาษาที่ครูเนี่ยพูดไทยไม่ชัดเนื่องจาก
ครูเนี่ยเป็นครูสอนภาษาอังกฤษแล้วครูก็กำลังเครียดคุณพ่อ
ของครูเพิ่งเสียชีวิตก็เลย ยับยั้งชั่งใจไม่อยู่ เกิดอารมณ์
โหเกิดขึ้นแล้วก็ก่อพฤติกรรมไปแต่จากนั้นก็เคลียร์กัน
แล้วครูเองก็ถูกฆาตโทษนะฮะแล้วก็จะมีผลกับเรื่องของการ
พิจารณาเกี่ยวกับสัญญาจ้างด้วยเนื่องจากเป็นสัญญาจ้างปีต่อ
ปีให้มาสอนภาษาอังกฤษเพราะว่าเขาเป็นลูกครึ่งไทย
ฝรั่งเศส ส่วนเรื่องครูผู้หญิง ที่แม่ของเด็กบอกว่าเนี่ยหลัง ค่ะ
เกิดเหตุมาว่าลูกบอกแหมเอาคลิปไปแชร์เนี่ย หวังเงินค่า
เทอมใช่ไหมจากยอดไลค์ยอดแชร์ สอบถามครูผู้หญิงคนนั้น
แล้วท่านผอบอกว่าครูบอกว่าครูหมายถึงคนอื่นที่เอา
คลิปไปแชร์ไม่ได้หมายถึงผู้ปกครองของเด็กแล้วก็ขอโทษ
เด็กไปแล้ว จากนี้ไปเนี่ยยืนยันว่าทุกอย่างเนี่ยจบลงด้วยดี
ไม่มีการกลั่นแกล้งให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเรียบร้อย
เราก็มีมาตรการที่ว่าก็คงไม่ไม่ไม่ไม่เอากับพฤติกรรมแบบนี้
แล้วเพราะสัญญาเราก็สามารถยกเลิกกันได้ คือทางผู้ปกครองเขาว่า
ผู้ปกครองน้องเขาก็กลัวว่าเด็กจะถูกกลั่นแกล้งอะไรหรือเปล่า
ครับ กลัวจะไม่เรียนไม่จง
อ๋ออันนี้เราก็เชิญมาคุยกันเช่นกันประเด็นนี้
เราก็คุยกันกันครับสรุปว่าก็ไม่มีปัญหาครับ
เป็นศิษย์เป็นศิษย์เป็นครูกันด้วยดีเช่นเคยเข้าใจ
ด้วยดีกัน อ้าวเราก็ไปฟังมาจากทุกฝ่ายให้แล้วนะฮะ